อุปกรณ์ในการตีหม้อของคนไทยโคราชเช่นไม้หลาบมีรูปร่างเหมือนไม้พายด้ามสั้น
ใช้ในการตีขึ้นรูปและทำให้ผิวหม้อเรียบ ไม้ลายใช้สักหรือกดที่คอหม้อสำหรับทำลวดลาย
หินดุบ้างก็เรียกว่าหินดันหรือหินดุลใช้ควบคู่กับไม้หลาบในการตีหม้อขึ้นรูปทรง
แท่นวางจะมีลักษณะเป็นต่อไม้ใช้วางดินเหนียวเวลาตีขึ้นรูปจนถึงขั้นตอนสวีปากหม้อ
ครกกระเดืองสำหรับตำดินเชื้อแล้วจึงใช้ตะแกรงสำหรับร่อนดินเชื้อ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน